ต่อกันที่คุณพ่อลูกแฝดสองคู่

สี่คนใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ล่าสุดเขาพาเด็กออกงานอีเวนต์รับทรัพย์แบบรัวเลยจ้า

ริงแล้วเนี่ยฉายแววความเป็นซุปตา
เตอร์ท่านหนึ่งเดินลงจากบันไดมาเลย
ดินออกมาแบบตะมุตะมิตะเมาะตะแมะ

ใช่ค่ะปรากฏตัวต่อหน้าพี่สื่อแต่ละครั้ง

น้องพีน้องพีนะคะลูกชายของพ่อบีม

ตะมุตะมิเรียกรอยยิ้มเสียงหัวเราะจากพี่ป้านาอาได้เพียบเลย
ตั้งแต่ลงบันไดมาเลยค่ะโอ้โหเดินมาแบบตะมุตะมิน่ารักเนอะ
ระหว่างที่สัมภาษณ์พูดคุยกับพ่อแม่บนเวที
พี่ก็นั่งฟังกันบ้างอะปีนป่ายบ้างคุณผู้ชมดูนะ

ใช่ค่ะอยากจะพูดออกไมค์สักหน่อยตามภาษาเด็กน้อย
จากนั้นพอจะสัมภาษณ์โอ้โหด้วยความที่ว่าไมค์มันเยอะคุณผู้ชมน้องก็แจกความคึกคักทักทายพี่สื่อกันเลย

โดยเฉพาะไมค์ไทยรัฐทีวีสีเขียวนี่แหละค่ะ พี่จองแล้ว

พูดว่ายังไงลองไปฟังดูค่ะ

ไม่นักข่าวบอกหูวิ้งไปหมดแล้วแม่

ใช่เพราะว่าสีมันสดแล้วมันน่ารัก
ตอนแรกฉันก็งงคนไหนน้องพีคนไหนน้องที

จากนั้นให้คุณพ่อคุณแม่พูดคุยกับพี่สื่อต่อเลย

โดยพ่อบีมและแม่ออยเนี่ยเขาก็อัปเดตเรื่องการเลี้ยงลูกตอนนี้

ใช่ ถ้าไม่งั้นไม่ไหวนะพูดกันไม่ได้พูดกันไม่รู้เรื่องแน่ เพราะว่าไม่ปวดหัว

ใช่ค่ะพอเก็บลูกเสร็จปุ๊บอัปเดตการเลี้ยงลูกหน่อย
บอกว่าโอ้โหสี่คนเหรอจ๊ะบันเทิงสนุกสนานมากเวอร์
แฝดชายก็คือกำลังอยู่ในวัยเรียนรู้แสบซ่า

ลูกชายเนี่ยตอนนี้สามขวบอยู่ในวัยทองสามขวบ
คุณผู้ชมวัยทองมันเป็นวัยที่งองแงเป็นวัยที่ไร้เหตุผลอะไรประมาณนี้
ส่วนแฝดหญิงออกมาตอนนี้ก็ยังพอเลี้ยงง่ายอยู่
เพราะว่ายังเด็กอยู่ยังเด็กน้อยอยู่ยังไม่มี

ใช่ค่ะซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ยังเผยถึงเรื่องที่น้องพีน้องทีเตรียมจะเข้าโรงเรียนในเดือนพฤษภาคมนี้แล้ว
เนี่ยน่ารักมากอันนี้คือแฝดหญิงไอยาอันวาคนซ้ายคนซ้ายอัญญาคนขวาไอวา อ่า
พี่บีมบอกว่าเนี่ยตอนนี้ลูกสี่คนแล้วต้องเร่งปั๊มเงินแบบรัว
ก่อนจะเมาส์ขำว่าตอนนี้เริ่มสอนลูกชายเข้าห้องน้ำเองแล้วนะคะไปฟังกันหน่อยค่ะ
แต่ทรีเนี่ยหัวเขาคิดแล้วนะว่าเขาจะวางแผนอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ทีเนี่ยเขาจะสันโดษกว่า
น้องพีเนี่ยจูงมือเดินเล่นกับเพื่อนเรียบร้อยแล้วก็คือไม่ห่วงแล้วไปโรงเรียนนี่คงจะสบาย
ก็คิดว่าจะเป็นสี่แบบแหละคงไม่ใช่สี่คนละสองแบบอะไรอย่างนี้
เท่าที่มีหลานสาวก็คือสนไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ใครบอกผู้หญิงเรียบร้อยเนอะเด็กผู้หญิงสน
เรื่องวางแผนเวลาเออเตรียมตัวเรื่องเข้าห้องน้ำเรื่องทานข้าวเองอย่างเงี้ยค่ะ

เขาไม่ใช่ผู้ชายเขาแบบไม่รู้
ลูกยืนฉี่เองเก่งมากเลย
ดูสิเขาไม่ใช้มือเท้านี่แล้วนะเขาเอามือมาจับแล้วนะ
ความภูมิใจคุณพ่อเนาะ